พาคุณผู้ชมไปดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
เป็นเหตุการณ์ที่คุณครูเออรี่รีไทร์ก็คือการเกษียณอายุก่อนราชการ
อายุ ห้าสิบเก้า ปีค่ะก่อเหตุใช้ปืนยิงนักเรียนที่ตัวเองเคยสอนอายุ สิบสี่ ปี
ซึ่งสองคนนี้เขามีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันเนี่ยนะคะ
ตายค่ะห้องพักรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงขมับตัวเองเสียชีวิตตายตาม
เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดจากความหึงหวงและ ฟางเส้นสุดท้าย
น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นวันนี้
ถ้าน้องอายุสิบสี่ปีไม่ตายเนี่ยนะคะก็คือกำลังจะเข้าพิธีมั่น
กับแฟนนุ่มอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
เหตุการณ์ที่สองคนนี้ยิงเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นที่ห้องพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลสวนหม่อนอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น

ซึ่งพนักงานสอบสวนสพมันจาคีรี
ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานสี่แพทย์เวร
โรงพยาบาลมันจากคีรีกู้ภัยไปร่วมกันชันสูตรศพ
ในห้องพักแห่งนี้นะคะมีศพชายหญิงนอนตายคู่กันบนเตียงนอน
สภาพฝ่ายหญิงอยู่ในชุดนักเรียนอยู่เลยนะ
ศีรษะหนุนที่แขนขวาฝ่ายชาย
สภาพศพของผู้หญิงถูกยิงที่ขมับด้านซ้าย
ตรวจสอบแล้วเป็นเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี

ส่วนฝ่ายชายมีบาดแผลถูกกระสุนปืนที่ขมับซ้ายเหมือนกัน
ทราบชื่อนายประสิทธิ์รู้ปัญญาอายุห้าสิบเก้าปีเป็นชาวตำบล
คำแคนอำเภอมันจาคีรีเป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแห่งหนึ่ง
แต่ว่าเกษียณเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ

ปลอกกระสุนปืนอีกสองนัดตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะส่วนทั้งสองศพ
เจ้าหน้าที่ส่งไปชนสูตรต่อที่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี

วันนี้ควรจะมีงานมั่นเกิดขึ้นนะคะ
เพราะน้องเตรียมจะเข้าพิธีมั่น
กับแฟนนุ่มอายุสิบเจ็ดปี
แต่จากงานมั่นกลายเป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ

ซึ่งทางญาติญาติก็ยังอยู่ในช่วงของการจัดเตรียมงานศพ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับว่าที่คู่มั่น
ของน้องอายุสิบสี่ปีคือผู้ชายคนนี้นะคะ
อายุสิบเจ็ดปีชื่อว่านายจุลจักรอาสามารถ

เปิดเผยกับทีมข่าวของเราแบบนี้
และบอกกับผู้สื่อข่าวถึงข้อมูลอื่นนะคะ

ว่าน้องเนี่ยคบซ้อนกับผู้ชายคนอื่น
แต่ด้วยความรักยอมมาตลอดค่ะ
มีสอบถามบ้างแต่พอสอบถาม
น้องก็จะตอบว่าไม่ให้มายุ่งเรื่องส่วนตัว

บังเอิญไปเจอครูที่ก่อเหตุเนี่ยนะกับน้อง
อยู่ริมถนนลักษณะเหมือนหยิบยื่นเงินให้
ปรีเข้าไปเลยค่ะถามว่าทำอะไรกัน
แต่น้องตะคอกกลับมาแล้วก็ไล่ตัวเองให้กลับบ้านไปนะคะ
นอกจากนี้นายจุลจักรยังบอกอีกว่า
วันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตอีกวันหนึ่ง
เพราะทางครอบครัวทั้งสองครอบครัว
เตรียมจะทำพิธีมั่นก่อนที่จะแต่งงาน

แต่ว่าวันนี้นะคะไม่มีโอกาสได้บอกรักน้องแล้วนะคะ
หมายถึงบอกต่อหน้านะต้องบอกรักผ่านโรงศพ

เพราะว่าน้องจากไปแบบไม่มีวันกลับนะคะ
และขอให้เรื่องนี้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ฟังเสียงแฟนหนุ่มผู้ตายค่ะ ก็ไม่รู้ครับเพิ่งจะรู้ครับ หมายถึงว่าเพิ่งมารู้ว่าแฟนเราเนี่ย คุยกับน้องผู้หญิงเนี่ยได้ประมาณสองปีแล้วคบซ้อนครับ ครับแล้วคบกับผมได้ อีกเก้าวันจะได้
แต่ก็รู้อยู่ครับแต่ไม่ไม่พูด
พูดไปเขาก็ ด่าเขาก็
พูดอะไรมากมายเขาก็พูดอย่างนี้

อยากให้น้องกลับมาแต่มันก็กลับมาไม่ได้
น้องผู้หญิงที่อายุ สิบสี่ ปีที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ
คือตากับยายเลี้ยงดูมาตั้งแต่อายุสามเดือน
เพราะว่าพ่อแม่เขาแยกทางกันนะคะ
แล้วก็อยู่กับยายกับตากับยายแบบนี้มาตลอดเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับยายก็คือนางสมพงศ์เปตา
บอกว่าปกติแล้วน้องอายุสิบสี่ปีเป็นเสาหลักของบ้านเลยนะ
คอยหาเงินมาดูแลครอบครัว
ตากับยายอยากกินอะไรอยากได้อะไร
พยายามหามาให้จนได้
ก่อนเกิดเหตุน้องบอกว่าจะออกจากบ้าน
ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็น
ยายไม่ได้ถามว่าน้องไปไหนนะคะ
ส่วนครูผู้ก่อเหตุยิงส่วนตัวยาย
ไม่รู้จักหรือไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
ยืนยันตำรวจต้องดำเนินคดี

เพราะเชื่อว่าหลานสาวถูกลวงไปฆ่าค่ะ